ที่นั่นเนี่ยคนที่ขับรถตุ๊กคือไปเชียงใหม่
มักจะคุ้นเคยกับรถแดงถูกไหม รถตุ๊กเขาก็มีแต่ทั้งนี้ทั้ง นั้น ใช่ อ๋อ
นักท่องเที่ยวพอลดลงรถตุ๊กก็ไม่ได้ขับไปส่งนักท่องเที่ยว
ดัดแปลงมันซะเลยไหม ไอเดียบันเจิดจริงๆกลายเป็น รถตุ๊กตุ๊กเสิร์ฟอาหาร ค่ะ อื
ไม่ได้ขับไปเสิร์ฟที่ไหนแต่เสิร์ฟให้ถึงที่
กับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเพราะว่าถูกดัดแปลงให้กลายเป็น
เหมือนกับร้านอาหารย่อม เออ เหมือน food truck
ราคาไม่แพง ยี่สิบสามสิบ เท่านั้นเอง
ประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยร้านนี้เขามีชื่อร้านนะ
นี่แหละครับเจอกับพี่สุรภานันใจยะ
เขาจะขับมาเสิร์ฟความอร่อยอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
บริเวณตรงนี้พี่สุรภาเนี่ยก็ยืนผัดข้าวอยู่บนรถเลยนะ
รถคันนี้รถตุ๊กทำการดัดแปลงเป็นที่เรียบร้อย
อย่างที่ผมบอกฮะคือจริงตุ๊กคันนี้
เขาใช้รับส่งนักท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่
แต่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวยังไม่มากัน นะ อืม

แล้วไอเดียแบบนี้ถามจริงเหอะ
พี่คิดเองเหรอพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเปล่าเลย
แต่ว่าเป็นคุณสามีสุดที่รักที่ช่วยคิดให้

คุณสามีเนี่ยนะไอเดียสุดยอด
มอง เห็นแล้วว่าแหมภรรยาของเราเนี่ยนะ เยี่ยมเลย

สุดยอดยอดเยี่ยม มือหนึ่งส่วนอีกมือหนึ่งถือกล่องฮะ ค่ะ มือหนึ่งเสิร์ฟไงมือหนึ่งผัด
อย่างที่น้องใบตองบอกนะครับเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแบบนี้เอามาให้ดู
เพื่อคุณผู้ชมหรือว่าใครที่ทำกิจการแล้วช่วงนี้แหมประสบปัญหาจริงกับโรคโควิด สิบเก้า
เห็นแล้วในทุกวิกฤตมันมีโอกาสซ่อนอยู่
คือคุณลองนึกสภาพนะบางคนบอกว่าไม่มีเงินแม้กระทั่งจะไปซื้อรถเข็นขายของ
แบบนี้เราก็คือมีรถอยู่แล้วแล้วก็ดัดแปลงมาเหมือนเป็นรถเข็นขายของได้เลย
พอเห็นแบบนี้แล้วเผื่อคุณผู้ชมที่จังหวัดเชียงใหม่อยากจะไปอุดหนุนพี่แก
เดี๋ยวคุณพี่สุรภาเขามาจอดตุ๊กคันนี้หน้าร้านที่บริเวณจุดนี้เนี่ย

ไปลองซื้อหากันได้อย่างที่บอกเห็นไหมยี่สิบ สามสิบไม่แพงไปกว่านั้น
พอจ่ายกันไหวแล้วก็ให้เต็มกล่องเลยนะคะล้นพูนจริงนะคะ